ทีนี้พาไปดูที่ชนบุรีค่ะคุณป้าท่านหนึ่งเป็นเกษตรกร
กะว่าชีวิตนี้อยู่อย่างพอเพียงเลี้ยงเป็ดเลี่ยงไก่เลี้ยงห่าน
แต่ปรากฏว่าแขกไม่ได้รับเชิญครับ
มันมาจนกระทั่งเกรงใจกู้ภัยถึงขั้นว่าต้องจับงูเองแล้วค่ะ
มันมาบ่อยมากเลยไปดูกันนะคะ

เห็นไหมล่ะมันมาบ่อยมาถี่ถึงขั้นต้องเขียนป้าย
ประชดแบบนี้งูจ่าอย่าเข้ามาอีกเบื่อจะจับแล้ว
นะคะก๊อฟคิดว่างูจะอ่านออกไหม

เอาล่ะแต่ก็เป็นความสุขของคุณป้านะคะ
คุณป้าอารีธัญปัญญาชนอายุห้าสิบสามปีนะคะ
บอกว่าเบื่อมากเลยงูมากินไก่ที่

วันไม่ได้มาตัวเดียวมากันเป็นคู่ค่ะ

งูเหลือมยาวสามเมตรหนักสิบเอ็ดกิโลกรัม

เพราะอะไรล่ะคุณผู้ชมนี่นี่
คุณดูป้าจับงูเองจ้า

กินไปแล้วกินแม่ไก่ไปหนึ่งตัวนะคะ

เพราะมันมาบ่อยจนกระทั่งเกรงใจ
กู้ภัยนะฮะทำบ่วงมาคล้องคองู

คุณป้าอยู่กับสามีอยู่ที่บ้านเลขที่หนึ่ง

จังหวัดชนบุรีนะคะบอกว่าเดือดร้อนมาก

ตั้งแต่ราคาหลักร้อยจน
ไก่พันธุ์สายพันธุ์ดีราคาหลักแสน

ทำอะไรแบบนี้เพราะว่าข้างบ้านมันเป็นป่ารกทึบก็ไม่รู้จะทำยังไง
ได้แต่เขียนป้ายประชดงูซะเลยนะบอกว่าคือช่วยเห็นใจ
ช่วยเกรงใจหน่อยนะแต่ว่าแหมคุณป้าจับเอง
ถ้าเป็นงูเหลือมเนี่ยคือมันมันไม่มีพิษ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นงูเป็นงูจงอางงูเห่าอย่างนี้
มันร้ายอย่างนี้ใช่ไหมคะ ครับนะฮะ